ส่วนอุบัติเหตุที่หลายคนสนใจนะครับเห็นภาพเหตุการณ์แล้วก็อดตกอกตกใจไม่ได้
หลายคนประหลาดใจไม่ได้ว่าคนขับนั้นรอดมาได้อย่างไรบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
วันนี้ผู้ที่บาดเจ็บอนุญาตให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้าไปสัมภาษณ์ไปสอบถามรายละเอียดถึงที่โรงพยาบาลนะครับ
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
ผมอยู่ท่านี้นะครับก้มลงก็อยู่ท่านี้ ไม่ได้ปรับเลยหน้าหน้ามันติดอยู่ตรงที่พักแขนนะครับ
ตรงนี้มันก็โดนอีกน่าจะเป็นกับข้างบนโครงสร้างข้างบน
ขาตรงนี้ก็พวงมาลัยทับ
ประจำการบินไทยสุวรรณภูมิเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
หลังรอดชีวิตราวปาฏิหาริย์จากเหตุรถบรรทุกพลิกคว่ำจนตู้คอนเทนเนอร์หลุดทับรถยนต์
โยต้าฟอร์จูเนอร์ที่เขาขับมาบริเวณถนนประชาพัฒน์
ลาดกระบังกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้
ขณะนี้อาการบาดเจ็บดีขึ้นแต่ยังเจ็บหน้าอกด้านซ้าย
แขนซ้ายชาขยับได้เล็กน้อยแต่แพทย์เอ็กซเรย์แล้วไม่พบว่ามีกระดูกหัก
แต่จะเอ็กซเรย์ทั้งร่างกายอีกครั้งเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านแต่เมื่อถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางโค้งหักศอกเห็นรถบรรทุกเลี้ยวข้ามเลนมา
ซึ่งตอนนั้นหากจะเหยียบคันเร่งคิดว่าคงไม่รอด
เพราะรถบรรทุกมาด้วยความเร็วจึงตัดสินใจชะลอรถและเบรก
จนตู้คอนเทนเนอร์หล่นทับลงมา ซึ่งหลังเกิดเหตุมีชาวบ้านมาช่วยเหลือ
แต่เขาไม่รู้ว่าคือใครซึ่งก็ได้บอกที่ตั้งทั้งบ้านเล็กที่ซอย
เพราะยังมีสติและรู้ตัวตลอดโดยให้ไปตามภรรยามาที่เกิดเหตุ
เพราะบริเวณนั้นห่างจากบ้านเพียงสามร้อยเมตร
ส่วนระยะเวลาสองชั่วโมงที่ติดอยู่ในซากรถ
ตอนนั้นเขานึกถึงเพียงหน้าพ่อแม่ภรรยาและลูก
มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่จะช่วยเขาออกมาจากซากรถได้ ผมคิดถึงพ่อแม่เมียลูกแล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับมันมันมันมันออกมาเองครับ คิดถึงเพื่อนร่วมงานคิดถึงคนที่คุกคีด้วยอะไรด้วยเนี่ยทุกคน
น้ำตามันก็ไหลออกมาแค่นั้นนะครับไม่ได้ เราก็คิดถึง หลวงปู่หลวงพ่อที่อยู่หน้ารถผมครับ อืม แค่นี้แหละครับไม่ไม่แล้วก็คิดว่าเฮ้ยยังไงเราก็รอดอยู่แล้วล่ะ
แค่ว่าคนจะมาช่วยเราออกได้ตอนไหนแค่นั้น เขายอมรับก่อนเกิดเหตุไม่มีลางสังหรณ์อะไร
เพียงแต่จู่อยากใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำออกจากบ้าน
และนำตะกรุดที่ทางพ่อตาให้ไว้ตอนแต่งงานเมื่อหลายปีก่อนมาคาดเอวไว้
แต่ส่วนตัวคิดว่าสาเหตุที่รอดมาได้
เพราะเคยผ่านการอบรมการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ
และควบคุมสติได้เป็นอย่างดี
และคิดว่าเป็นสัญชาติยานของการเอาตัวรอด
หากไม่เอียงตัวหลบคงบาดเจ็บมากกว่านี้
และคิดว่าคงดวงแข็ง
โดยณตอนนั้นมีแค่ตะกรุดอย่างเดียวครับ

มันน่าจะเป็นรุ่นรุ่นของพ่อตาให้มาอีกทีหนึ่งครับ

แต่เวลาเดินทางไกลต้องแฝนตะกรุดไว้นะมันอ่า

พูดตั้งแต่วันที่ผมแต่งงานกับแฟนแล้วครับ
หลังจากนั้นก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องตะกรุดอีกเลย

แฟนบอกเดินทางไกลเดี๋ยวกลัวทองทุงทองหายไง

ส่วนเรื่องคดีร้อยตำรวจเอกวัชรพงศ์ศรีขน
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลจราเข้น้อยกล่าวว่า
จากการตรวจปัสสาวะนายนรงวงเพลอายุ สามสิบสาม ปี
คนขับรถบรรทุกมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย สี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเจ้าตัวอ้างช่วงเกิดเหตุใช้ความเร็วในการขับรถ
ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และยอมรับมีอาการหลับใน
ส่วนการเจรจาค่าเสียหายยังไม่คืบหน้า
เนื่องจากเจ้าของบริษัทติดภารกิจที่ต่างจังหวัด
ขณะที่ศาลจังหวัดมีนบุรีได้มีคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตของนายนรงคนขับ หก เดือน

แต่ผู้ต้องหารับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หก เดือนปรับ หกพัน บาท

วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน